มีคดีสะเทือนขวัญเกิดขึ้นที่นครปฐมนะครับ
อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งได้ใช้ไขควงแทงผู้ใหญ่บ้าน
จนเสียชีวิตคารถ โดยหลังจากก่อเหตุแล้วก็ขับรถขนศพไปมอบตัวกับตำรวจ
ผู้ต้องหาอ้างว่าทำไปเพราะว่าถูกผู้ตายนั้นใช้มีดแทงก่อน
หลังจากที่เคลียร์ปมหนี้สินกันไม่ลงตัว ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เป็นคดีที่ตำรวจภูธรนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมถึงกับแปลกใจ
เมื่อจู่นายจรรย์เผือกแตงพันธ์อายุสี่สิบเจ็ดปี
อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลบางแก้วฟ้าอำเภอนครชัยศรี
ขับรถกระบะมาที่โรงพักพร้อมสารภาพว่าได้ก่อเหตุฆ่าคนตาย
โดยมีหลักฐานเป็นร่างของนายอุทัยอุ้นสกุลอายุห้าสิบสี่ปี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามตำบลบางรกรรมอำเภอบางเลน
ที่ถูกแทงจนพลุนกว่าสี่สิบแผลอยู่ที่เบาะด้านหน้าข้างคนขับ
จากการสอบสวนนายจรัญผู้ต้องหาให้การว่าเมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
นายอุทัยผู้ตายได้ขับรถมาหาที่บ้านเพื่อจะมาเคลียร์เรื่องหนี้สินที่นายจรัญ
เอาโฉนดที่ดินไปจำนองไว้สามแปลงในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท
แต่ระหว่างขับรถขณะกำลังพูดคุยกันอยู่
นายอุทัยได้บอกนายจรรย์ว่าติดหนี้ไว้จำนวนเก้าแสนบาท
จึงทำให้เกิดมีปากเสียงกันขึ้นเพราะนายจรัญได้ชดใช้หนี้สินไปบ้างแล้ว
จำนวน สี่แสน บาทเหลือติดค้างกันอีก ห้าหมื่น บาทเท่านั้น
ซึ่งนายอุทัยได้อธิบายว่าเงินที่ส่งมาให้ทั้งหมดคือดอกเบี้ย
หากไม่จ่ายตามที่บอกจะถูกยึดที่ดินในส่วนที่นำมาจำนอง
เมื่อเถียงกันหนักมากขึ้นนายอุทัยผู้ตายจึงจอดรถบริเวณโรงเรียนบ้านห้วยกรด
และเริ่มมีปากเสียงกันรุนแรงมากขึ้นขณะที่นายจรัญกำลังหยิบเอาโฉนดที่ดิน
ซึ่งวางอยู่หน้าคอนโซลรถมาดูปรากฏว่านายอุทัยชักมีดเข้ามาแทงที่หัวเข่าด้านขวาทันที
แล้วกัดแขนซ้ายอย่างแรงด้วยความโมโหนายจรัญจึงหยิบไขควงที่วางอยู่หน้ารถ
กระหน่ำแทงนายอุทัยแบบไม่ยั้งมือจนแน่นิ่งไปคาเบาะคนขับ
จากนั้นได้อุ้มผู้ตายไปวางไว้ที่เบาะด้านหน้าข้างคนขับ
ตอนแรกคิดว่าจะนำศพไปโยนทิ้งแล้วฆ่าตัวตายหนีความผิด
แต่หลังจากขับรถคิดทบทวนอยู่นานประกอบกับปรึกษาญาติ
ตัดสินใจขับรถไปที่โรงพัก
มอบตัวกับตำรวจในสภาพที่เนื้อตัวเปลือเปื้อนไปด้วยเลือด
ด้านนางนิตยาพรมสมวงอายุ สี่สิบสาม ปีอดีตภรรยาของนายจรัญบอกว่า
ได้เลิกรากับนายจรรย์ไปแล้วกว่าสิบปีแต่ยังติดต่อพูดคุยเหมือนเพื่อน
ก่อนหน้านี้นายจรรย์เคยมาปรึกษาเรื่องหนี้สินและมีท่าทีเครียด
เนื่องจากกลัวถูกยึดที่ดินที่นำไปจำนองไว้เพราะจะทำให้ครอบครัวไม่มีที่อยู่อาศัย
พร้อมยืนยันว่าเขาเป็นคนใจเย็นไม่มีนิสัยใช้ความรุนแรงหรือโมโหร้าย
เรื่องที่เกิดขึ้นคิดว่านายจรัญโมโหและโกรธที่ถูกผู้ตายใช้มีดแทงขาจึงเกิดบันดาลโทสะ
ขณะที่นางทองอยู่อุ้นสกุลอายุหกสิบปีพี่สาวของผู้ตายบอกว่า
ก่อนหน้านี้น้องชายเคยมาบ่นให้ฟังว่านายจรัญได้กู้ยืมเงินไปหกแสนบาทแต่ผ่านมาหลายปีไม่ยอมคืนเงินให้ครบสักที
แต่กลับมีเงินไปออกรถใหม่และยังผิดนัดชำระดอกเบี้ยมาสามปีแล้ว
ก่อนเกิดเหตุนายอุทัยบอกที่บ้านว่าจะไปทวงถามหนี้สินกับนายจ
นทร์ขับรถออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็น
กระทั่งสามทุ่มยังไม่เห็นกลับมาเมื่อพยายามโทรศัพท์ติดต่อพบว่าไม่รับสาย
และปิดเครื่องในเวลาต่อมาจึงเริ่มเอะใจว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะปกติน้องชายไม่เคยปิดโทรศัพท์มือถือหนีและจะรับสายทุกครั้ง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

ทั้งสองฝ่าย ขณะที่จากการสอบสวนผู้ต้องหายอมรับว่าก่อเหตุจริงแต่อ้างว่ามีเหตุผลในการแทง ซึ่งรายละเอียดอยู่ในสำนวนการสอบสวนเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นส่วนประเด็นการก่อเหตุเกิดจากการทวงหนี้ในการกู้หนี้ยืมสินส่วนเรื่องของการจำนองที่ดินและเก็บดอกเบี้ยนั้นจะเข้าข่ายเรื่องเงินนอกระบบ
หรือไม่เป็นเรื่องที่จะต้องตรวจสอบเช่นกัน อรพันธ์ ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน